ไปดูความหวานของน้องโฟกัสกับหนุ่มเจมส์กันหน่อยดีกว่า
เห็นว่าคบกันมาปุ๊บปั๊บเนี่ยสี่ปีแล้วนะคะ
คุณผู้ชมหลายคนก็ลุ้นอยู่เหมือนกันว่าคู่นี้เนี่ย
ดูจริงจังกับความรักอยู่เหมือนกัน

เพราะว่าเห็นเพิ่งออกทริปฉลองครบรอบสี่ปีไปหมาดค่ะ
ก็เลยไปจ่อไมค์ถามโฟกัสหน่อยว่าสวีทขนาดนี้
มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าปีนี้มีอะไรพิเศษหรือเปล่านะคะ

โฟกัสก็ประกาศเลยว่าถ้าพี่เจมส์กล้าขอน้องโฟกัสก็พร้อมแต่งค่ะ
ปีนี้ได้ไปเที่ยวค่ะไปเที่ยว
ใช่ได้ไปเที่ยวอำภาวามาค่ะ
เดี๋ยวรอก่อนแล้วค่ะเดี๋ยวรอตัวหนูเก็บตังค์ด้วยค่ะ
แต่งงานไปแล้วยังจะได้ทำงานหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
เดี๋ยวเผื่อแบบแต่งงานไปปุ๊บเอาไม่มีคนจ้างแล้วทำไงดีอะไรอย่างนี้

มั่นใจมากพี่เจมส์แต่งใครไม่ได้แล้ว
เรียกว่าลูกไก่ในกำมือใช่ไหม
ใช่ไหมพี่เจมส์คือลูกไก่ในกำมือของเรา ไม่ต้องกำ
ก็อยู่ ดิฉันชอบผู้หญิงยุค สองพันสิบเก้า ไม่ต้องกำก็อยู่ใครยังก็ต้องแต่งกับหนูนะพี่